เราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย
เพื่อคนไทย
ถึงเวลาที่แฟนคลับก้องเกิกฤทธิ์รอคอย
อย่างที่โค้ชซิโก้ได้เกิดไปตั้งแต่ต้นรายการว่าวันนี้
จะพาไปทำความรู้จักกับชีวิตของปีกซ้ายจอมขยัน
ประจำทีมช้างศึกกันให้มากขึ้น
พร้อมกับแรงกดดันที่อยู่ภายในจิตใจ

เขาทำได้

จุดเริ่มต้นของการเล่นฟุตบอล
มันก็เหมือนเด็กทั่วไปอะผมก็คือที่

แล้วก็เหมือนพ่อก็ย้ายมาทำงานกับ ที่ตังเป็นทหารครับ
ในค่ายมันมีคนเตะกันเยอะพ่อก็เลยพาผมจะไปทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์
เรียนเสร็จแล้ววันศุกร์ก็ไปแล้วก็เหมือนไปซ้อมบอลกับมันจะมีทีมเยอะไงพี่
ก็คือเล่นทุกวันซ้อมทุกวันหลังจากเลิกเรียนก็ปั่นจักรยานไปซ้อมบอลทุกวัน
แล้วทีมที่ผมเล่นคือมันจะมีรุ่นพี่คนนึง เขามาเรียนที่อัสสัมศรีชา
แล้วเขาก็ติดทีมชาติอะไรพวกนี้คือแบบผมว่า มันเท่ดีเว้ย
มันได้ลงหนังสือพิมพ์ได้ออกทีวีก็เลยแบบจริงจังคืออยากที่จะมาอยู่ที่นี่
ก็เลยมาคัด มาคัดที่อาสัม
แล้วก็พอจบกำลังจะจบป .หก มันมี สิบสี่ ปีแชมป์อาเซียน
แล้วเขาก็ให้เรียกให้ไปคัดเพราะผมมีชื่ออยู่ในโครงการนั้นอยู่แล้ว
ก็เลยติดมาแล้วก็มันเป็นจุดเริ่มต้นของผมด้วยจาก เยาวชนทีมชาติ
การรับใช้ทีมชาติครั้งแรก
ถ้าผมจำได้คือตอนที่ไปจีน แล้วก็มีแต่พวกเด็กที่ไปใช่ไหม
แล้วผมนะคือผมกำลังจะขับรถไปซ้อมบอลที่ชลบุรีพี่ลุงครับใกล้ลุงโทรมา
กล้อง มารายงานตัวด้วย คือเหมือนพอไปก็โดนดูถูกด้วย

อย่างนี้คุณคิดว่าคุณชนะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
พี่โก้บอกเดี๋ยวคอยดูในสนามพรุ่งนี้แล้วกัน

ชนะ ห้าหนึ่ง ไม่มีใครคิดว่า เราจะไปยิงเขาเยอะขนาดนั้น กล้อง
เขาเป็นคนเวลาซ้อมเขาเป็นคนตั้งใจมุ่งมั่น

แต่ผลงานในทีมชาติเขาก็ทำได้ดีนะครับ

ตั้งใจซ้อมแล้วก็ ซึ่ง ถ้าแมตช์ไหนเขาผลงานไม่ดี
เขาก็เขาเขาก็จะพยายามเร่งเร่งตัวเอง
ให้ให้ได้ให้ได้มีฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาอะไรเงี้ย

เสียงวิจารณ์จากแฟนบอล

แต่พี่โก้ก็เรียกติดผมเรียกผมติดไปเรื่อย
แล้วก็มาแบบผมได้ลงตลอดแล้ว
บางคนก็แซวลูกซิโก้หรือเปล่า

เหมือนแบบให้เป็นแรงกระตุ้นในตัวผมด้วยอะไรพวกนี้
แล้วก็ผมว่าคือเราจะทำไงก็ได้คือให้ให้
ให้เขาหยุดด่าเราไว้ได้แล้วหันมาเป็นชื่นชม

อะไรพวกนี้ พยายามทำเรื่อย
ใช่ครับแมทที่ผมโดนหนักคือตอนนั้นคือบอลโลกรอบคัดเลือก
พี่คือมันก็เหมือนสะสมมาเรื่อย
แล้วพอไปเจอเวียดนาม ผมก็โดนโดนอะแต่คือผมผมมายิงได้วันนั้น เอาครับเก็บได้ธีรศิลป์เล่น สั้นเอาละครับจังหวะนี้ลุยขึ้นมา นิ่ง
กฤษได้จังหวะเปิดลูกนี้เอ้าจะพังเข้าประตูตัวเองโอ้โห
มันมีความกดดันอยู่แล้วพี่แต่แบบ เราจะทำไงได้
ก่อนลงให้มันผ่อนคลายที่สุดอะไรพวกนี้
เราไปห้ามใครเขาไม่ได้หรอกพี่บางทีเขาจะมาด่าจะว่า
แล้วก็สิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว
ถึงแม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลบ้างส่วนหนึ่ง
แต่ก้องก็ไม่เคยยอมแพ้ให้กับแรงกดดันเหล่านั้น
และแสดงให้ทุกคนได้เห็นถึงความมุ่งมั่นในสนามทุกครั้ง
เราคงได้รู้จักกับเขามากขึ้นกันแล้ว
ช่วงหน้า เราจะพาไปพบกับไลฟ์สไตล์นอกสนาม
พร้อมกับธุรกิจที่เขาได้ร่วมทำกับเพื่อนๆ สักครู่เดียวครับ
หลังซ้อมเสร็จผมจะเข้าไปร้านมาม่ามีหุ้นอยู่ด้วยพี่มีหุ้นประมาณห้าคน
มีพี่เบนชลาทิศ
เราก็จะรู้จักกล้องมานานแล้วอะเนาะแล้วก็แล้วก็เห็นว่าเป็นเป็นน้องอะแล้วมันก็เป็นน้องที่ที่
พี่ตลก จะเชียร์สุดแรงใจ เราจะเชียร์บอ